ชาวบ้านเขาแจ้งตำรวจบอกว่าไปช่วยปรามบ้านหลังนี้หน่อย
โอ้โหสังสรรค์นะครับเปิดเพลงกันเสียงดังเหลือเกินครับ
ตำรวจไปนะฮะแต่ว่า ลองดูครับ
เสียงกูลดให้แต่มึงออกไป ออกอยู่แล้ว

ศูนย์ทวีทองวัดไตรนำคู่นี้สองศูนย์
ไปก่อนเลยครับ ไม่ถ้าจะจับ
ปืนอะคิดดี รักกัน เอาดีๆเอ้า ปืนสมุทรทราบปืนสมุทรศูนย์ แต่ตัวทีวีทองนำผู้กรณีเหตุ ตำรวจพี่น้องกลัวพันตำรวจเอกพลตำรวจเอก รู้ไหม
ครับผมพี่ น้ำ รอวิวาทซอยอุดมเดชร้อยยี่สิบห้าสพ เขาเพิ่งมาใหม่เขาไม่รู้หรอกว่าพ่อ ลึ่ง ไม่เอาไม่ต้องจับปืนดีกว่า พอไม่เอาให้เอาล้อออกไปเดี๋ยวนี้ เออ เป็นไรอะ
โอ้โหตำรวจผมตกที่นั่งลำบากซะแล้ว
นี่เป็นแค่บางช่วงบางตอนนะคุณผู้ชมนะที่ครอบครัวนี้เนี่ย
ไล่๑๐ตำรวจตรีสุรวีวีรชาติท่านอายุ๒๓
ปีเป็นผู้บังคับหมู่งานป้องกันและปราบปรามสภ.เมืองสมุทรปราการให้ออกไป

หลังจากสิบตำรวจตรีสุรวีนะครับเข้าไประงับเหตุฮะ
เพราะว่าได้รับแจ้งบอกว่ามีวงโซลาเปิดเพลงเสียงดัง
ก่อความเดือดร้อนรำคาญให้กับชาวบ้านที่ร้านสเต็กแห่งหนึ่ง

จังหวัดสมุทรปราการเหตุการณ์นี้สี่ทุ่มเมื่อคืน
วันที่สิบสองสิงหาคมครับ
โอ้โหเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์สิคุณผู้ชมครับ
ล่าสุดเราไปสอบถามตำรวจนายดังกล่าวนะครับ

พอเขาไปขอให้กลุ่มวัยรุ่นประมาณยี่สิบคน

เบาเพลงหน่อยเบาหน่อยนะนะครับ

จากนั้นก็มีกลุ่มคนประมาณหกคนเดินมาล้อมหน้าล้อมหลัง
นะครับแล้วพูดจาดูหมินแบบที่คุณผู้ชมได้ยินไปบางส่วน
นอกจากนี้ยังพยายามจะเข้ามาทำร้ายด้วย
เกรงว่าจะไม่ปลอดภัยเพราะมาคนเดียวนายเดียว
จึงออกมาจากบ้านหลังดังกล่าวแล้วเรียกวิทยุนะครับ
นะครับให้สายตรวจพื้นที่ใกล้เคียงเนี่ยนำกำลังมาเสริม
แต่พบว่าไม่ถึงสิบห้านาทีพอกำลังเสริมมานะครับวงสุราแยกย้ายกันแล้วครับ

มีชาวบ้านร้องเรียนว่าส่งเสียงดังนะครับด้วยความที่พ่อของเธอเป็นคนอารมณ์ร้อนก็เลยบอกให้ตำรวจออกไปก่อนแต่ตำรวจไม่ยอมออกครับ
เธอก็เลยเห็นว่าตำรวจเนี่ยจับปืนพกแล้วมองหน้าพ่อตลอดเธอกลัวว่าจะมีการปะทะกันนะครับ
ก็เลยผลักอกตำรวจแบบในคลิปนั่นแหละ

ยังเข้ามายามวิการไม่มีการขออนุญาตอีกด้วย
นะครับเธอก็เลยไม่ทราบว่าเป็นตำรวจจริงหรือเปล่า

การนะครับสพเมืองสมุทรปราการออกหมายเรียกบุคคลในคลิป
มาสอบสวนฐานดูหมินเหยียดหยามและขัดขวางเจ้าพนักงาน
เพื่อไม่ไม่ให้ปฏิบัติหน้าที่ด้วยถ้อยคำหยาบคาย
รวมถึงมีการขู่เจ้าพนักงานขณะปฏิบัติหน้าที่
นอกจากนี้ยังกำชับให้ตำรวจทุกนายนะครับอดทนระหว่างปฏิบัติหน้าที่ด้วยครับ